คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวดีเส้นทางชีวิตของผู้ชายคนนี้นิดนึงค่ะ
ตอนนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากนะคะในติ๊กต๊อกอะค่ะ
โอ้โหเขาสู้ชีวิตมากนะ จากหนุ่มโรงงานกัดฟันเรียนจนจบ ครับ
สุดท้ายได้เป็นประหลัดอำเภอค่ะ
คือเรื่องราวดีแบบนี้ก็อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
ไม่อยากจะให้แค่แชร์อยู่ในโลกออนไลน์เนาะ
เพราะว่ามันคือแบบโอ้โหการสู้ชีวิตจริงจริงอะอืมนี่นะคะ
ก็เขาเริ่มจากการเป็นพนักงานร้าน
สะดวกซื้อด้วยนะคะปีห้าสี่ แล้วก็มาเป็นพนักงานขายของ
เป็นนุ่มโรงงานเป็นช่างซ่อมบำรุงเรียนจบคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยรามคำแหงขายของตลาดนัดมาเป็นรอปภ.
เขาบอกเป็นรอปภเพราะว่าอยากจะเป็นรอปภ.
จะได้มีเวลาแบบเป็นกะชัดเจนจะได้อ่านหนังสือไงคะพี่อุ๋ย
เวลาที่พักก็คือก็คืออ่านหนังสือลุยอ่านหนังสือ
เพราะเป้าหมายคือต้องเรียนจบ มาถึงฝั่งฝันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สอบติดประหลัดอำเภอค่ะทีมข่าวของเราไปที่ว่าการอำเภอท่าใหม่
จังหวัดจันทบุรี ได้พบกับปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียนท่านนี้นะคะ ครับ
ก็เล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟังค่ะบอกว่าจบม หกไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเรียนต่อทำงานส่งตัวเองนะคะ ครับ
ทำงานทุกอย่างไม่เลือกงานไม่ยากจนอะไรที่เป็นอาชีพสุจริต
ได้เงินทำหมดไม่เคยเกี่ยงเลยพนักงานร้านสะดวกซื้อช่างประกอบเฟอร์นิเจอร์
หนุ่มโรงงานช่างซ่อมบำรุงทำหมดทุกอย่างค่ะ
ใช้เวลาเรียนห้าปีจบมหาวิทยาลัยจากนั้นไปเป็นผู้จัดการร้านอาหาร
เป็นผู้ช่วยผู้จัดการมินิบิ๊กซีเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
พอสอบติดเนี่ยค่ะ สอบติดประหลัดอำเภอลำดับที่สี่ร้อยห้าสิบสี่

ล่าสุด สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาได้บรรจุเป็นปลัดอำเภอ
ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ในชีวิตจริงนั้นก็มีความความอายบ้างในบางที่เขาถาม
นนท์ทำอะไรเป็นรปภมันก็เหมือนกับพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำ
เพราะเราจบปริญญาตรีอย่างเงี้ยเราเพื่อนๆเราได้งานที่ดี
แต่เรายังอยู่ตรงเนี้ยเวลาเจอเพื่อนทุกอย่างมันก็จะดูไม่ไม่
ไม่เท่ากันกับเขาแต่ก็ไม่ว่าจะเจอแม่บ้านก็ตามทีก็เหยียดหยันแล้วก็บ้างก็มี
เพราะเราเข้าใจว่าเออในอยู่ในระดับเนี้ยจะต้องคนโดนคนมอง อ่า
แบบแบบในลักษณะที่เขาไม่ได้รู้ว่าเราสูงส่งอะไรก็
ก็เจออะไรแบบนี้มาบ้างแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะเรามีเป้าหมาย ก็อย่าอย่าได้อายครับ
ทุกอาชีพนั้นขอให้เรา มีเงินเลี้ยงชีพ แล้วก็ทำตาม หน้าที่หรือว่าความฝันที่เราวางไว้ดีกว่า โลกโซเชียลชื่นชมกันเยอะเลยค่ะ คุณ พัชรดนัยสิทธิพิพัฒนกิจนะคะใช่ค่ะ ใช่ ครับอ่าจบรัฐศาสตร์รามคำแหงใช่ไหมแล้วก็ไปสอบโอ้โหเป็นประหลัดแล้ว